ครับ ปีนี้นะฮะวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับพี่อุ๊บวิริยะ
ก็ในฐานะที่อยู่วงการบันเทิงก็ต้องไปเลือกตามสิทธิ์ของเรานะครับ
ปกติก็เลือกประจำเลยครับ แต่ปีนี้ก็ต้องคลิกต้องเฟ้นต้องตรวจสอบ
เอาคนที่ดีเข้าไปบริหารบ้านเมืองไม่ใช่เข้าไปแล้วไปโกงไปกิน
ไปสวาปามแล้วก็มีปัญหาไปทะเลาะกันในสภาให้เป็นที่อับอายขายหัวเราะของชาวบ้านเขา
ก็ขอเลือกคนดีและสิ่งที่ต่างๆที่ที่ที่จะตามมาคือบ้านเมืองเราสงบ
มีอุดมสมบูรณ์ด้วยคนที่ดีๆที่จะมาบริหารบ้านเมืองนะฮะไม่ใช่มาโกงกิน
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องตรวจสอบทำอะไรให้มันชัดเจนด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ตอนยังไม่ได้ว่าจะทำจะทำพอพอได้แล้วก็ไม่ทำตามอย่างที่ว่า
แล้วจริงๆนะพูดตรงๆว่าก็ไม่รู้เป็นอะไรนะอ่าที่เขาว่าแบบพอเข้าไปแล้ว
ตอนแรกก็ไหว้ประชาชนดีนะหาเสียงอยากจะกราบกาเลย
ตอนหลังพอเข้าไปแล้วก็เลิศเชิดหยิ่งนะเจอกันก็ไม่ทักไม่ทายกัน
ก็อยากให้ทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกเสมอต้นเสมอปลายและมีจิตใจ
มีความคิดไม่ใช่ไร้เดียงสาทางปัญญาความคิดแล้วจะมาบริหารบ้านเมืองอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
บางคนโอ้โหทางบ้านยังจะเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะก็อยากจะฝากด้วย
ขอให้เป็นคนดีและทำงานชัดเจนตรวจสอบได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ